มาถึงเรื่องเฉาในวงการพระสงฆ์ที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
มีเพจดังเนี่ยปล่อยคลิปนะคะ
การทำอนาจารย์กันของพระสงฆ์ค่ะ
แล้วพอไปถามเจ้าตัวที่อยู่ในคลิปซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นพระอยู่นะคะ
ถ่ายเอาไว้ด้วยความคึกขนองแต่ว่ามีคนเอามาแบล็กเมย์ค่ะ
นี่เป็นคลิปที่พระรูปหนึ่งเนี่ยที่เพจเอามาลงเนี่ยนะคะ
เป็นพระรูปหนึ่งของวัดในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งยอมรับกับผู้สื่อข่าวแล้วว่าเป็นตัวท่านเอง
แล้วถ่ายเอาไว้ตอนวัยรุ่นส่งกันในกลุ่ม
แต่มีคนเอาภาพนี้มาข่มขู่เรียกเงินสองหมื่นบาท
พระรูปนี้นะคะ คลิปนี้ถูกแชร์ในเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงไปที่วัดค่ะพบกับพระรูปนี้
ซึ่งท่านเองก็ยอมรับว่าเคยถ่ายเอาไว้สมัยวัยรุ่นด้วยความคึกขนอง
ก็เล่นกันกับเพื่อนในกลุ่มสมัยที่ตัวเองเป็นสามเณรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
แล้วมีคนแอบอัดคลิปเอาไว้เอามาแบล็คเมย์เรียกเงินตัวเองสองหมื่นบาท
แต่ไม่ให้เพราะดูแล้วมันเป็นคลิปเก่านานแล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนกล้าเอามาปล่อย
เป็นเนรใหม่ๆเนาะ บัตรตันได้กึดเนี่ยเนาะเป็นเนรมันเป็นละอ่อนเนาะ
อายุสิบห้าสิบหกนะ พอมาเห็นตอนนี้เราตกใจก็จะ มัน

เพื่อนก็ หายไปครับเพราะว่า เพราะว่าอย่าง อ่า เราเป็นละออนนะครับตอนได้กึดอย่างเนาะ
ค่ะเนี่ยค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่วัดแห่งนี้
ก็ได้ไปคุยกับพระครูโสพลบุญโยภาสหรือครูบาจงนะคะ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดและเจ้าคณะตำบลหานแก้ว
ก็เอาคลิปนี้เอารูปพระรูปนี้ที่ลงในเพจให้ท่านดู
ท่านยอมรับว่ารู้ข่าวจากสื่อมวลชนก็ตกใจ
แล้วก็ได้เรียกพระรูปนี้มาสอบถามแล้ว
แต่เบื้องต้นเนี่ยพระรูปนี้ปัจจุบันเป็นพระนักเทศ

แล้วก็ไม่ได้มีความประพฤติไปในทางเพศที่สามแต่อย่างใดค่ะ